อีกหนึ่งสาวแล้วกันค่ะคุณแพนเค้ก
เขมมะนิดถือว่าเป็นนางเอกเรื่องราวดีๆเนาะ
ล่าสุดนำความภาคภูมิใจมาให้คนไทยแล้วนะคะ
เพราะว่าเป็นนางเอกที่เป็นนักแสดงหญิงคนแรกเลยค่ะ
จากประเทศไทยที่ได้รับเลือกจาก
ในภาพยนตร์ซีรีส์เทิดพระเกียรติศรีอโยธยาภาคหนึ่งค่ะ
ร่วมกับนักแสดงหญิงจากอีกสามประเทศ
ก็คือออสเตรเลียฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์ค่ะ
ผลงานการแสดงภาพยนตร์ซีรีส์จาก หกสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ
งานนี้นะคะนักแสดงสาวรับว่าแม้เจ้าตัวจะไม่ได้รางวัลเดียว
แต่แค่นี้ค่ะก็ปลื้มหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งค่ะ
การที่เราทำงานกันมาสามปีกว่าเนี่ยค่ะ
มันก็คุ้มค่าสำหรับคนทำงานทุกคนจริง
ที่เขาให้เนี่ยก็คือเหมือนกับเขาเลือกมาเลยว่า
แต่ว่าอย่างคือเขาไม่ได้มาเพื่อแข่งขันกัน
แต่เหมือนเขามาให้สำหรับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมบันเทิงตรงนี้จริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้รับคำชมหลายคนมากที่เดินเข้ามา
แล้วก็บอกว่าขอเข้ามาชมหน่อยอะไรอย่างนี้ว่าแบบ
เป็นชุดอะไรชื่อชุดอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็แบบสีสวยชุดสวย

ก็จะมีการแลกนำบัตรกันก็คงเป็นโอกาสดีต่อไป
อย่างนักแสดงหญิงแอบแบบว่าเสียใจหน่อยไหมไม่ได้เลย
ไม่เลยค่ะเพราะแพนรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่แบบ
ยิ่งใหญ่มากอะไรอย่างนี้ในระดับโลกอะค่ะ
แล้วก็จากชิ้นงานที่เราเรียกว่าเราใช้เวลาในการทุ่มเท
ตั้งใจในการทำชิ้นงานนี้ออกมาอะไรอย่างนี้
อ๋อนะคะถือว่าทรงคุณค่ามากเลยนะคะ
ของซีรีส์ศรีอยุธยาเพราะว่าคุณนกสินใจเป็นพาณิชย์
ก็เคยได้รับรางวัลนี่แหละจากซีรีส์เรื่องนี้มาแล้วนะคะ
ในต่างประเทศด้วยส่งคุณค่าจริงภาพสวยละมุนนะคะ
ถ้าใครยังไม่เคยไปดูก็ลองหาไปชมกันได้นะจ๊ะ
โหคุณเวทีระดับโลกแค่มีชื่อเข้าชิงก็
น่าภูมิใจแล้วเนาะเออนี่จะบอกว่าวันนี้หลายคนแซวเรานะ บอกว่านางสงกรานต์ปีนี้เขาทับดอกทับทิมใช่ไหม ว่า

เห็นแบบนี้ไม่รู้ใครจะกล้าชวนเราไปเล่นน้ำสงกรานต์หรือเปล่านะคะ